คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วนะคะ
แล้วก็เราจะเตือนจนกว่าจะไม่มีอุบัติเหตุที่เกิดจากสาเหตุแบบนี้อีกแล้วนะคะ
มีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบปีเป็นชาวกรุงเทพ
ขับรถจากกรุงเทพจะไปเรียนที่นครราชศรีมาโคราช
ปรากฏว่าพอไปถึงจังหวัดสระบุรีค่ะ
มือถือมันตกทำไงอะก้มเก็บเลยค่ะ
ทีนี้ ใช่เขาไม่เห็นว่าทางข้างหน้ามันเป็นทางโค้ง ตอนที่ขับอยู่นะ
เสียหลักแหกโค้งนะคะแต่เคราะห์ดีมาก
ตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนก็รถก็พังยับแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา
หน่วยกู้ภัยแล้วก็ตำรวจได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่า
มีรถชนเสาไฟฟ้าที่หลังตลาดหัวรถไฟ
ถนนมุกขมนตรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีบรอนเงินคันนี้แหละค่ะ
ทะเบียนสคศตปตเก้าสี่สี่เก้า กรุงเทพมหานคร
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรงนะคะ
จนด้านหน้ารถพังยับ
แต่เสาไฟเองได้รับความเสียหายเล็กน้อย
คนขับก็คือนายภูมิบดินนามสุดใจอายุยี่สิบปี
เป็นชาวกรุงเทพมหานครได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยการประถมพยาบาล
แล้วก็ลากรถออกมาจอดไว้ข้างทาง
เพราะว่าไม่อยากให้มันกีดขวางการจราจร
จากการสอบถามคนขับเล่าบอกว่า
กำลังเดินทางจากกรุงเทพ
เพื่อไปเรียนหนังสือในจังหวัดนครราชศรีมา
ระหว่างขับรถมาถึงจังหวัดสระบุรี
ยางด้านหน้าซ้ายมันแตก
แต่ขับรถมาก็ไม่เร็วมาก
ตัดสินใจเปลี่ยนยางแล้วก็เดินทางต่อ
พอขับมาถึงหลังตลาดหัวรถไฟระหว่างนั้น

บริเวณใต้เบาะคนขับก็เลยตัดสินใจก้มเก็บ
ทั้งที่ก็ไม่ได้สังเกตว่าด้านหน้ามันเป็นทางโค้ง
รถก็เลยเสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
ทำให้ล้อรถด้านซ้ายที่เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายเป็นครั้งที่สองนะคะ

ตอนนั้นคือรถวิ่งไม่เร็วมากนะ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ
เปลี่ยนยางได้กี่วันลูก โอ้ยวันนี้วันเดียวเลยครับก็เนี่ยมาใหม่สระบุรีพอมาถึงปั๊บก็เกิดเรื่องเลย เกิดอุบัติเหตุอีก แล้วตอนที่เกิดก็ที่ครั้งแรกยางแตกครั้งแรกก็สระบุรีเป็นไรไหมลูกได้รับบาดเจ็บเลยไหม เออแล้วมานี่ก็ได้รับบาดเจ็บเลยไหมลูก เออถือว่าเป็นไงนี่ดวง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
นายภูมิบดินบอกด้วยนะคะว่า
ส่วนรถที่เสียหายตอนนี้ไม่สามารถขับต่อไปได้
ก็เลยต้องมีการเรียกรถลากเนี่ยมาลากรถไปซ่อมที่อู่นะคะ ค่ะ